สวัสดีค่ะ สวัสดี อืม

เห็นบอกว่าครั้งหนึ่งเคยโดนฉกซองงานแต่งไปเหรอคะ?

คือเรื่องของเรื่องอะวันนั้นในงานงานแต่งของของเราเนาะ

แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ไม่ได้ให้ค่ากับคนที่ขโมยของเราไป
เอาจริง เอ่อ แต่ว่า วันนั้นน่ะงานแต่งเราอะ อืมอืม

เขาเขาให้ซอง ซองซองเงินมากับเรา อืมอืม

แล้วเราก็เลยให้ทางโรงแรมอะแบบเปิดเปิดกล้องให้ดูในวันถัดไป
ว่าเออเนี่ยจำนวนเงินมันเยอะ
แล้วก็เราก็เลยแบบ อยากจะรู้ว่าเออมันมันหายได้ยังไง
แต่ถ้าเกิดว่าหาแล้วก็คือถ้าหาเจ้าคนเอาไปไม่เจอก็คือไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอะวันนั้นอะเรื่องซองเงินอะไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ด้วยซ้
เพราะว่าเราไม่คิดว่าซองเงิน หาย อะเรา จะจะได้ เจอ จะเห็น
แต่จริงๆแล้วกระแตเขาเขาซีเรียสเรื่องว่าหมีที่น้องเพนเค้กให้มามันหายไป
ก็เลยไปตามหาว่าหมีอะใครเป็นคนเอาไป

คือมัน มีหายทั้งเงินและทั้งของที่น้องแพนเค้กให้มาเป็นของขวัญพอไป
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันหายเยอะเกินไปอะไร
ก็เลยอยากให้ทางโรงแรมมาช่วยช่วยดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พอดีคนที่เอาเอาของเราไปอะ
เขาก็ตอนนั้นเขาก็ร้อนตัวเหมือนไม่ใช่ร้อนตัวหรอกเหมือนเขาก็แบบช่วยเหลือเรา
แล้วก็แบบมาพูดว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ

แล้วเราก็เลยมาลำดับดูเอาในกล้องวงจรปิดของทางโรงแรม
ก็เลยมาลำดับว่าเออมันเป็นยังไงใครมาใครไป
มีคนชื่อไทม์จริงเห็นไทม์เดินออกมาจริง

แล้วพอถามไทม์ไทม์ก็บอกว่าที่ไทม์เข้าไปเอา
เพราะว่ามีคนบอกให้ไทม์กลับไปเอาให้หน่อย
ประเด็นคือจะบอกว่าเรื่องซองอะเราไม่ได้สนใจแล้ว
เราคิดว่ามันหายแล้วมันโอกาสจะตามหายาก
แต่เผอิญเผอิญคือพอเราไปเช็คกล้องวงจรปิดอะ
เราพอเจอหมีแล้วทางโรงแรมนะครับ
ก็บอกว่าเออช่วยแบบดูเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ย
พอดีเราเห็นเหตุการณ์นี้ที่เขาบอกว่า
พอเขาได้ซองแล้วอะเขาคืนกับไทม์ไป
แล้วไทม์จะวิ่งกลับไปที่ห้องแต่งตัวใช่ไหม
ปรากฏว่าเราเห็นว่าคนที่เอาไปอะเขามองซองเสร็จปุ๊บ
แล้วซองที่ถืออยู่อะเขาเดินลงไปแล้วหายไปเลย

แล้วก็ไม่เห็นเขากลับมาที่ห้องคือเอาเงินกลับมาคืนที่ห้องอีกเลยอะไรเงี้ย อ่า

ก็คือมันเป็นเขาที่เอาไปแต่ว่าพอถามเขาเขาบอกเขาไม่ได้เอาไป
คือแต่ว่าหลักฐานอะมันยืนยันชัดมากเพราะว่า เออ
แต่ว่า จริงก็ไม่ได้ ตอนนั้นเอาเรื่องเขาไหมคะแบบแจ้งความอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คือพูดตรงๆเลยว่าณตอนนั้นน่ะคือผู้ใหญ่
ลายๆคนก็บอกมาว่าเออแบบเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องอะ

คือเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ คือเราก็ยังตกใจเลยว่าเขาทำทำไม
คือเงินอะมันมันไม่กี่บาทมันมันไม่กี่หมื่นอะ
แต่ว่าทำทำไมอะไม่เข้าใจงงเหมือนกัน

สรุปเลยคือนัดมาเคลียร์ไหมคะแบบเพื่อว่า
ไม่พี่ แจ๊คก็คือวันรุ่งขึ้นพอเราคุยเหตุการณ์กับเขา เคลียร์
เราก็แจ้งทางโรงแรมเสร็จปุ๊บก็ดูว่าเออประมวลว่ามีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างในวันนั้น
เราก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องในนั้นมาเจอกันที่โรงแรม
แต่ว่าเรายังไม่ได้ดำเนินคดีอะไร เพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยมันคงเคลียร์กันได้
เพราะว่าก็คือคนกันเองทั้งนั้น ถ้าเกิดดูไปแล้วเนี่ยมันคือคนกันเอง
แต่ถ้าเป็นคนนอกเราก็อาจจะต้องดำเนินคดีหรืออะไรในในลำดับถัดไปอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอเห็นว่าเป็นคนกันเอง แต่ว่าเขาไม่ยอมรับเอาจริง
เราก็เลยเออมันเราก็เลยมันมันด้วยหลักฐานด้วยกล้องที่มีอะ
ก็เลยคุยกันไปว่า ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ชดใช้ในสิ่งที่เราเข้าใจกันว่าเป็นเขาเอาไปละกันค่ะ
ในที่สุดคือเขาชดใช้ให้ค่ะ คือเขา เขาคืนกลับมาให้ หรอ
ไม่ ไม่ใช่ต้องบอกอย่างนี้ว่า คือตอนแรกอะเราก็ไม่ได้เราไม่ได้คิดว่า คือเราคิดว่าเขาคงมีเหตุผลเหมือนเขาอาจจะแบบมีอุบิเหตุมีอะไร จริงๆต้อง ใช้เงิน หรืออะไรเงี้ยเรานึกออกไหมคือ เราคุยกันได้นะ เออร้อน เงิน อืมค่ะค่ะค่ะ
แต่เผอิญว่าพอมัน มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ตามนั้นอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มัน มัน มัน มัน มันไม่ใช่แล้วอะ คือแล้วเราก็คิด คิดว่า เออ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เงินในซองเนี้ย เพื่อนสนิทเราหรือเพื่อนเรารักมาก เขาเป็น คนใส่ซองมาให้เรา อืมอืมอืมอืมค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่ควรจะแบบ มาเอาเงินในที่ เพื่อน อืม อืมค่ะ
ก็คือว่าก็คือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจไหมคะแบบคนแบบ
ไม่ก็คือเราเราก็คือมีคิดอยู่แล้วว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของเรากับจันต้อง ห่างหายกันไปแน่ๆเพราะคนคนนี้แน่

หายจริงตั้งแต่นั้นก็คือการติดต่อกับจันก็คือน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเลย
แต่เราก็คือไปติดอยู่ในใจแหละว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบวันหนึ่งที่แบบ จันจะรู้ความจริงนี้ได้เราก็เราก็ยินดีที่จะกลับไปรักกับจันเหมือนเดิม ซึ่งซึ่งซึ่ง โอ้ยตายอันนี้
ซึ่งในตอนนี้ก็คือคือโชคดีที่ที่น้องคนหนึ่งเขาก็ไปเล่าให้จันฟังทั้งหมดแล้ว
แล้วทางเราก็เลยได้คุยกับจันว่าเฮ้ยแบบดีใจนะที่ในที่สุดแบบ เราก็ได้ คุยเรื่องนี้กันอะไรลุกขึ้นมาได้
จริงเหรออันนี้ได้คุยกับจันแล้ว คุยแล้ว

คุยตั้งแต่วันที่ เอ่อก่อน ก่อนก่อนจันไปออกโหนกระแสมี ข่าว

คุยกันแล้วคุยกันแล้วใช่ใช่เพราะว่าแต่ แต่ คือมัน มาโป๊ะ แตกพร้อมกันหมดเลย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

เราสามารถแบบ เอาจริงให้ให้เขาแบบ
คือคือพูดตรงว่าทางเราได้ปรึกษาทางพ่อพี่เติ้ลด้วย
และในวันนั้นจันก็คือยังอยู่ช่องอยู่
พ่อก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปเลย

ทางเราก็เลยปิดกันตั้งแต่ในห้องที่โรงแรมแล้วว่า
โอเค เรื่องวันนี้จะไม่มีใครรู้

ทั้งเราและเขาก็คือจะ เงียบทั้งคู่ ค่ะ